มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งคลึ้มอกคลึ้มใจอยากกินหอยแคลง
ก็เลยไปในตลาดสดไปเดินเลือกซื้อหอยแคลง
ไปเจอร้านร้านหนึ่งค่ะตอนแรกเนี่ยจะเจอซื้อกิโลกรัมละร้อยห้าสิบ
แม่ค้าบอกว่าเอาอีกกองหนึ่งสิ ร้อยเจ็ดสิบ
เพิ่มมาอีกยี่สิบได้หอยตัวใหญ่อร่อยแน่นอน
ปรากฏว่าเอาหอยแคลงกลับบ้านไปค่ะไปลวก
สิ่งที่ได้เนี่ยมันเน่ามันเหม็นโอ้โห
กลิ่นคล้าคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยค่ะ

คือหอยแครงเวลาจะปรุงมันต้องปรุงดีอยู่แล้วนะ
ใครปรุงไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวมันคาวมีเลือดอะไรอย่างนี้ฮะ
พอเจอหอยเน่าแบบนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย
นั่นสิไม่ต้องปรุงแล้วทิ้งอย่างเดียวเลยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่ถูกโพสต์
โดยผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมอ่านชื่อตามเลยนะคะ
ระบุข้อความบอกว่าไม่ได้กินหอยแคลงมาตั้งประมาณสิบปี
เพราะความอยากกินแพงเท่าไหร่ก็จะซื้อกิน
ซื้อมาแล้วเอามาลวกกินไม่ได้เลย
เพราะว่าหอยเน่าร้างอยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก
อยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
เพราะทำแบบนี้ถือว่าเอาเปรียบผู้บริโภค
ทีนี้เราก็ตั้งคำถามกันเลยนะคะ
ไม่ใช่เราสิคนในโซเชียล
ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นการดิสเครดิตกันหรือเปล่า
เราไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปในฐานะสื่อมวลชน
ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราเดินทางไปหาผู้โพสต์
ชื่อว่านายธนกรองค์อาจอายุ สี่สิบหก ปี
เล่าบอกว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ตัวเขากับภรรยาไปหาซื้อกับข้าวที่ตลาดสด
ในเขตเทศบาลเมืองนครนายก
นึกอยากจะกินหอยแคลงเพราะว่าไม่ได้กินมานานนับสิบปีแล้ว
ก็เลยเดินทางไปที่ร้านร้านหนึ่ง
ระหว่างเลือกซื้อหอยแคลงกองแรกราคากิโลกรัมละ๑๕๐บาท
แม่ค้าก็ใจดีค่ะแนะนำบอกว่าเลือกอีกกองหนึ่งสิ
หอยมันตัวใหญ่กว่านะมันสดกว่านะเนี่ยขายใกล้จะหมดแล้ว

ทีนี้ด้วยความอยากกินเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะหอยมันก็ใหญ่
ตามที่แม่ค้าบอกเนี่ยนะคะแต่พอกลับถึงบ้าน
ภรรยาค่ะเอาหอยแคลงไปลวกทำความสะอาด
พอไปลวกสิ่งที่พบคือหอยมันเน่าแล้วมันเหม็นมาก
คือมันใหญ่ก็จริงแต่มันเน่าแล้วเหม็น

คือไปซื้อมันกิโลละร้อยเจ็ดสิบบาท
ที่แรกผมจะซื้อ๑๕๐ดูมันสดหน่อย

ผมก็เลยบอกเอาได้ครับพอซื้อมากิน
พอเอามาลวกมันกินไม่ได้มันเหม็นตลบอบอวนหมดบ้านเลยกัน มีคนเคย
เจอลักษณะแบบนี้มีบ้างไหมครับ มีครับ คนที่ว่าอยู่ในเฟซ แซมบีบีกันเนี่ยครับเคยเคยโดนมาเคยคุยกัน
บอกว่าเขาโดนมาเหมือนกันเขาว่างี้ ร้านเดียวกันครับครับผม ร้านเดียวกันเหรอครับ น่าจะมีมากกว่านี้ไหมครับ มันก็น่าจะเจอหลายคนอยู่นะแต่ไม่มีใครเขาลงข่าวอะไรเงี้ย เห็นไหมคุณธนากรคนที่ไปซื้อหอยบอกว่าพอเอาหอยมา
ลวกแล้วมันมีกลิ่นโชยไปเนี่ยเหม็นทั่วหมู่บ้านแบบนี้เนี่ยนะคะแต่
เอาล่ะเพื่อความเป็นธรรมอย่างที่บอกไป
ผู้สื่อข่าวของเรานอกจากไปสอบถามคุณธนกรแล้ว
ลงพื้นที่ไปตามที่พิกัดที่คุณธนกรให้ไว้
ไปเจอกับเจ้าของร้านขายหอยแต่ไม่ยอมให้ข้อมูลกับเรา
เราก็เลยไปสอบถามแม่ค้าซึ่งเป็นร้านข้างบอกว่า
ก็เคยนะเคยมีลูกค้าหลายคนโดนลักษณะเดียวกันนี่แหละค่ะ
บางคนนำหอยมาคืนแล้วก็ขอเงินคืนไป
บางคนเนี่ยนำหอยมาเปลี่ยนนะคะ
คุณผู้ชมก็ดูแลระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเออ
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องขายของดีให้ลูกค้าหน่อยนะฮะ